มาดูวงการผ้าเหลืองก่อนเช้าอีกแล้ว
วัดที่อำเภอเมืองในจังหวัดยะลาเนี่ย
ปรากฏภาพภาพหนึ่งพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
มีคนห่มจีวรแต่ไม่ใช่ พระอะสิ ลองไปดูดิ อ่า อ้าว
ไหนอะ ทำไมนอนเนี่ย ฮะ
ถ้าเป็นพระแล้วเอาจีวอนมาห่มก็ไม่น่าผิดอะไร แต่นี่ แล้วเนี่ย
น่าจะเป็นศรีกาแล้วล่ะ คุณผู้ชมฮะ นอนแล้วก็ห่มจีวรอยู่แบบนี้ห่มเป็นผ้าห่มเลยนะ โอ้โ ฮ
นี่คือหลักฐานที่มีการแชร์ในโซเชียลมีเดีย

เป็นแชทระหว่างสองฝั่ง
ลักษณะเหมือนติดต่อซื้อบริการกัน
ตกลงราคากันด้วยแล้วนัดเจอกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่น่าจะมีมีม่านมารูดไว้อะนะ
แล้วก็มีส่งรูปคีย์การ์ดกุญแจห้องไว้ด้วย

ไม่แน่ใจ แต่มี ม่านมารูดไว้ อ๋อ อ้าว ครับ

ก๋งสีบรอนเงินนะจอดอยู่หน้าโรงแรมม่านรูด

ทีมข่าวเห็นดังนี้ก็ต้องหาความจริงหน่อย
คุณผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดยาลา
ไปเจอกับพระรูปที่ถูกกล่าวหาครับคุณผู้ชมฮะ
พระท่านก็เล่านะเล่าให้ฟังทีละเรื่องอายม
โยมอยากรู้เรื่องอะไรก่อนเอาเรื่องรถก่อนไหม
เรื่องรถที่จอดอยู่หน้าห้องในโรงแรมแล้วมีม่านมารูดไว้เนี่ย
เป็นรถของท่านจริงนะ แต่ มีลูกศิษย์น่ะ
ลูกศิษย์ของอัตมาเนี่ยยืมไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
แล้วก็นำมาคืนในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
เห็นคนที่ยืมไปนะบอกอัตมาว่าจะเอาไปรับแฟน
อาตมาก็ให้ไปก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปโรงแรมม่านรูดหรอก
ซึ่งหลังเกิดเรื่องอาตมาเนี่ยก็เรียกโยมคนนั้นมาต่อว่าแล้ว
เรื่องนี้เคลียร์ไหมโยมเคลียร์ไหมเอาเรื่องต่อมานะเรื่องแชท
อาตมาชี้แจงแบบนี้ ไม่ใช่แชทของอาตมา
เชื่อว่ามีคนปลอมขึ้นมาปลอมแชทขึ้นมา
น่าจะมีต้นเหตุมาจากความขัดแย้งในวัดนี่แหละ
ที่มีคนกลุ่มหนึ่งเสียประโยชน์
แล้วโยมพวกนั้นน่ะพยายามจะทำลายชื่อเสียงของอาตมาไง
ส่วนเรื่องศรีกาโยมฟังนะ
เรื่องศรีกาที่นอนห่มจีวรอยู่ในในกุฏิเนี่ยไม่รู้

ที่เป็นรูปมีผู้หญิงนอนอยู่บนเตียงตรงนั้นก็คือ
วันนั้นเป็นวันเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนจีวรนะครับของสามเณร
ก็เลยให้โยมเขาเข้าไปช่วยเอาจีวรแล้วพาสามเณรเข้าไปด้วย
แต่จังหวะนั้นอาจจะว่าสามเณรเล่นกันหรือว่าอะไรกันก็ล้มลงไป
แล้วบังเอิญจังหวะนั้นมี ผู้หญิงคนนึงเขาก็มาเห็นจังหวะนั้นพอดี
ก็อาจจะถ่ายรูปไว้เราก็ไม่ทราบผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ตรงนี้เราก็ไม่กล้าฟันทง เพราะเราไม่ไม่เห็น
แต่เขาอาจจะไม่ทราบว่าเป็นการให้จีวรสามเณรใหม่
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างที่ท่านชี้แจงก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่าน
แสดงว่าในห้องเมื่อสักครู่เป็นการจัดฉาก
อาจจะมีแบบเฮ้ยผู้หญิงเข้าไปเข้าไปเลยไปนอนดิไปนอนดิเอาจีวอนมาห่มดิ

ก็ อาจจะเป็นตามที่ท่านว่าคือ ท่านน่ะบอกว่า อ่า
จังหวะนั้นผู้หญิงล้มลงไป ล้มลงไปแล้วทีนี้จีวรอยู่ในมือ อ่า
แล้วก็เอามาคลุมตัวแล้วปกติศรีกาคนนี้อันนี้ที่พระท่านบอกนะ
ศรีกาคนนี้ก็จะมาเล่นอยู่ในกุฏิเป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะวัดแห่งนี้อยู่กันเหมือนเราสามคนอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ไม่แสดงความเห็นดีกว่าคุณผู้ชมว่ายังไงดีกว่า
แต่ผู้หญิงนะ หรือว่าศรีกาในคลิปเนี่ยก็เล่าคล้ายกันบอกวันนั้น
เธอเข้ากุฏิจะไปหยิบจีวอนให้เนร แล้วก็เล่นกันไป
ล้มลงไปนอนจีวอนอยู่ในมือแล้วก็คลุมตัว
เธอไปบ่อยกุฏิแห่งนี้นะไปเป็นประจำ อยู่กันแบบพี่น้องไง
ศรีกาอยู่แบบพี่น้องกับพระในวัดหรือ
ไม่เป็นไรเธอบอกไม่ถือตัวแล้วก็ไม่ได้อยู่ตามลำพังกับพระด้วย
มีคนอื่นอยู่ในห้องตลอดนะอยู่ในกุฏินี้ตลอด
ส่วนคนที่ยืมรถพระไปโรงแรมม่านรูดก็แฟนเธอเองนั่นแหละ
ซึ่งอ้างกับพระว่าจะยืมรถไปรับแฟน
พระท่านก็เข้าใจว่าจะมารับเธอนี่แหละ
แต่พอเกิดเรื่องดังในโซเชียล ก็มีการมามาเค้นกับแฟนเธอ
ยอมสารภาพว่ามีการนัดผู้หญิงอีกคนไปเข้าโรงแรม
สรุปที่นัดไปโรงแรมเนี่ยไม่ได้นัดเธอไปด้วยนะ
นัดผู้หญิงคนอื่นไปแล้วเธอก็จับได้หลายครั้งแล้วครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมฮะผอสำนักพุทธจังหวัดยะลา

เราสามคนเมื่อกี้ที่ดอมบอกว่าสนิทกันใช่ไหม
สนิทกันเนี่ยเราเป็นคนปกติธรรมดา
เรายังต้องแบบว่าเล่นในแบบที่มันมีระยะห่างที่เหมาะสม ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นกันแบบนี้ที่ชี้แจงมา
อย่าไปเล่นเลยครับ เสียหาย ทางสุภาพสตรีเองก็ต้องคิดเยอะๆนะครับอืม ครับ อา
ถ้าจะเล่นแบบนี้ผมเชื่อนะ ผมเชื่อนะ อืม เออผมเชื่อนะโอ้ทำไมมันแผ่นเสียงตกล่อง
ผมเชื่อนะครับยังไงอย่าเล่นแบบนี้อีกก็แล้วกันนะครับ